ผมเชื่อว่าก็คงได้ติดตามข่าวกันบ้างในหลายช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
เรื่องของลุงมนูนที่มีอาการท้องยุบเหมือนคนไม่มีลำไส้
แล้วเขาก็เชื่อว่าสัมภเวษีมารังความรังแก่
เรื่องนี้ถึงมือหมอปลาแล้วครับ

เขาก็พยายามพาหมอปลาเข้าบ้านไปแต่ยังไม่ทันได้เดินเข้าบ้านนี่อยู่แค่หน้าบ้าน
หมอปลาบอกโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวขอตั้งหลักก่อนผมแย่ผมแย่

โอ้โหแสดงว่าอาการหนักมากนะ
จริงครับหมอปลานะฮะไปที่บ้านของลุงมนูลเหล็กไหลอายุห้าสิบปี
แล้วพอเข้าไปในห้องนอนของลุงอู่หมอปลายิ่งหนักดีดูดูทิชชงทิชชู่ต้องมา
อย่างนี้เลยฮะอาการอาเจียนหนักกว่าเดิม
หมอปลาบอกเข้าไปไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริง
ก็เลยต้องให้ป้าจำเรียงออกมาคุยรายละเอียดกันที่นอกบ้าน
มาคุยกันก่อนคุยกันนอกบ้านกันก่อนแล้วนี่พอเข้าไปข้างในอุ้ย
เอานี้ช่วงที่คุยกันหน้าบ้านนะคุณผู้ชมนะ
ป้าจำเรียงเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสามีก็คือ
ลุงมนูเนี่ยมีรูปร่างที่สูงใหญ่น้ำหนักเยอะก็สุขภาพดีนั่นแหละ
แต่พอเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อเดือนเมษายน
ปีที่แล้วค่อยแย่เลยสุดเลย
สู้ผอมป่วยนอนติดเตียงเลยประมาณแปดถึงเก้าเดือนได้แล้วดู
ดูพุง ยุบลงไปราวกับว่า โอ้โฮ
ไม่มีเครื่องในแล้วอะ ประมาณนั้นเลยอะโอ้โห ไม่เหลือเลยอะ
แล้วอาการหนักตรงที่ว่าลุงมนูลแกเริ่มมีกลิ่นตัวที่เหม็นสาบ
แล้วมองตาขวางตัวสั่นก็มีด้วย
แล้วพอเดือนกันยายนปีที่แล้วป้าให้หมอดูดูให้
ก็มาเรื่องความเชื่อแล้วเนาะป้าแกให้หมอดูดู
แล้วก็พระที่วัดก็ดูว่าลุงมนูนเป็นอะไรก็พอจะได้คำตอบว่าถูกผีแขกเข้า
เขาว่าอย่างนั้นนะตัวป้าจำเนียงแกว่าอย่างนี้
ก็เลยต้องทำการแก้แก้ยังไงด้วยการสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์ราคา
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทด้วยความเชื่อเนาะอยากให้หายอะ
แบบนี้ลักษณะภาพตามนี้เลยครับตัวป้าจำเรียงก็โอนเงินให้
แต่ต่อมาร่างทรงบอกว่าผีในร่างของลุงมันเฮียนหนัก
ทำให้พระที่สร้างน่ะเสียนขาด โอ้
ร่างทรงเลยบอกว่าทำพิธีให้เรียบร้อยแต่อย่างนี้ละกัน
จะเหมือนกับว่าต้องสร้างใหม่ทำนู่นทำนี่เพิ่มเติม
คือมีการไลน์พูดคุยกันจะมาคุยเรื่องของเงินเพิ่มเติมอีกไง
มาป้าจำเรียงแกบอกไม่สบายใจเลยซะ
เสียตังค์ก็เสียแถมอาการลุงก็ไม่ใช่ว่าจะดีขึ้น
หมอปลาได้ยินแบบนี้เลยฟันทงเลยบอกป้าจำเลี้ยง
ถูกร่างทรงน่ะหลอกแล้วไอ้ เรื่องผีแขกอะไรนะไม่มีหรอก อะ
หมอปลาแกบอกอย่างนี้ว่าจริงแล้วลุงมนูนถูกสัมภเวษีที่อยู่
ใกล้บ้านนี่แหละเข้าสิงเพราะบ้านอยู่ใกล้กับวัดครับน้องใบตอง
แล้วตรงนี้มีต้นไม้ใหญ่จำนวนมากและเดิมทีตรงนี้น่าจะเคยเป็นป่าช้ามาก่อน
หมอปลาว่างี้คนละเรื่องกับที่ร่างทรงบอกเลยนะแล้วหมอปลาก็แจ้งกับครอบครัวว่า
เอางี้ละกันถ้าอยากให้หายทำพิธีให้ทำได้
แต่เมื่อทำพิธีแล้วเหมือนเดิมเลย เหมือนที่หมอปลาเคยบอกกับเคสอื่นๆว่า ก็ คือ
ทำพิธีแล้วคนคนนี้จะเสียชีวิต โอ้โห ได้ยินแบบนี้แล้ว โอ้
ครอบครัวก็เสียใจนะเอาจริง แต่ก็ยินยอมล่ะไม่อยากให้ลุงมนูนน่ะ ค่ะ
ต้องทนทุกข์ทรมานนะเนาะ นี่คือสิ่งที่เตรียมเอาไว้ที่จะทำพิธีนะฮะ ค่ะ
หมอปลาให้ป้าจำเรียงและลูกชายนำดอกไม้ทูบเทียนมาขอเข้ามาลุงมนูลก่อน
แล้วนำน้ำมะพร้าวเนี่ยมาล้างหน้าลุงมนูลเขาบอกอย่างนี้นะ
ช่วงการทำพิธีโดยเฉพาะช่วงที่เอาน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าลุงมนูนเนี่ย
ล้างเสร็จปั๊บ กลิ่นกลิ่นเหม็นสาบที่มันคละคลุ้งอยู่ในห้องหายไปเลย เป็นไง
อันนี้เราก็ไม่รู้นะเราไม่ได้ลงพื้นที่ไปด้วย ค่ะ
นี่คือสิ่งที่นักข่าวของเราบอกมาแบบนี้นะครับซึ่งป้าจำเรียงแกก็เสียใจ
ลูกชายแกก็รำไห้อย่างว่านะหมอปลาบอกแบบนี้แล้วอะเนาะ
เออใครเป็นคนในครอบครัวก็ต้องรู้สึกเสียใจอย่างนี้นี่แหละครับ ใช่
หมอปลานะฮะทำพิธีต่อนำสายสินไปผูกไว้ที่หัวแล้วทำพิธีปล่อยดวงวิญญาณที่สิง
อยู่ในร่างของลุงมนูลพร้อมกับบอกให้หลับตาจะได้จากไปอย่างสงบ
ไม่ต้องโกรธแค้นอะไรหมอปลาบอกอย่างนี้ว่ามาทำพิธีมาเพื่อช่วยเหลือนะ
แล้วหมอปลายังบอกอีกว่ารู้ว่าลุงมนูนเนี่ยจริงยังไม่อยากตาย
แต่หากปล่อยไว้แบบนี้ก็เหมือนว่าตายทั้งเป็นซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็ได้ใช้ตะขอช้าง
ซึ่งเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์นำมาใช้ด้วยในการทำพิธีในวันนั้น
ส่วนการใช้น้ำมะพร้าวล้างไปที่หน้าของลุงมนูนเนี่ย
หมอปลาบอกเป็นการล้างหน้าแล้วก็เป็นการล้างวิญญาณที่สิงร่าง
ให้ไปสู่พบภูมิที่ดีไม่สร้างเวรสร้างกรรมต่อกันและกันอีก
นั่นคือเรื่องความเชื่อแล้วต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า
เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วลุงมนูลแกก็ยังอยู่ไม่ใช่ว่าตายไปเลยนะ

แต่ในเมื่อทำพิธีอะไรเสร็จแล้วเรื่องของความเชื่อทางใจก็ว่ากันไป
เป็นไปได้ให้หมอมาเช็คมาดูอาการอย่างละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
นั่นน่ะสิก็ทำพิธีไปตามความสบายใจ
แล้วก็รักษาสุขภาพดูแลกันไปด้วยนะคะ